ไม่รู้อะไรเข้าสิ่งผู้ชายคนนี้จริงนะคะ
ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะผู้หญิงขออภัยผู้ชายคนนี้

พอเขาแจ้งตำรวจรถตำรวจขับเข้าโรงพยาบาลมาปุ๊บ

ใช่ถอดเสื้อ อ๋อถอดเสื้อเข้ามาเลย
นี่ค่ะเดินถอดเสื้อเข้ามาในโรงพยาบาลแล้วก็ตบหัวผู้ช่วยพยาบาลเฉยเลย
เท้ารองเท้าก็ไม่ใส่เนี่ยเดินมาแล้วก็ทำร้ายเขาแบบนั้นเลย
เป็นผู้หญิงด้วยนะคะที่โดนทำร้ายอะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหัวค่ำเมื่อวานนี้เองค่ะผู้ชายคนนี้
เดินเข้ามาปุ๊บผู้หญิงที่ถูกทำร้ายเนี่ยเธอชื่อว่านางสรวีประเสริฐศรีอายุสี่สิบสองปี
เป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้นะคะแล้วก็จริงแล้วเนี่ยเธอไม่ได้โดนแค่ครั้งเดียวนะ
จริงจริงมีอีกหลายครั้งเลยทีเนี้ยทางโรงพยาบาลก็เลยโทรไปแจ้ง
ตำรวจสพแหลมสิงค่ะดูจังหวะนี้ค่ะ
รถตำรวจขับเข้ามาปุ๊บจะเข้ามาควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
เห็นว่าตอนนี้ในมือเขามีมีดยาวแล้วเห็นไหมคะ

เดินไปก็เดินมากวัดแกว่งมีด

รถตำรวจมานะคะรถตำรวจยังอยู่แล้วเขา

เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูจากกล้องวงจรปิด

อย่าบอกนะคะว่าเดินมาเนี่ยแล้วก็มาทำลายรถตำรวจที่วิ่งไปเมื่อสักครู่นี้
กระโดดขึ้นหน้ารถเลยแล้วเอามีดฟันค่ะ

โอ้โหรถตำรวจเนี่ยพยายามขับสะบัดออกหลายครั้งนะ
แต่เขาก็ยังคงเกาะอยู่เหนียวแน่นแถมยังคลุ้มคลั่งหนักกว่าเดิมด้วย
สุดท้ายตำรวจยิงปืนขู่ไปหนึ่งนัดเขาถึงก็ตกใจกระโดดลงมา
แล้วก็นี่ค่ะวิ่งมาหลบอยู่ในบ้านพักหน้าโรงพยาบาล
ซึ่งมีคนแจ้งนะคะว่าคนก่อเหตุเนี่ยเก็บปืนเอาไว้ในบ้านด้วย
ตำรวจเลยต้องขอกำลังสนับสนุนมาร่วมกันค้นหาอย่างระมัดระวังนะคะ
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงคนก่อเหตุถึงได้เดินออกมาจากป่าข้างบ้านพัก

แล้วก็ยอมจำนวนให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัว
ทราบชื่อคนก่อเหตุก็คือนายนันทเดชอายุสามสิบห้าปีนะคะ
มีประวัติเคยถูกจับเข้ารับการบำบัดยาเสพติดมาสี่ครั้งแล้ว

ซึ่งเวลาว่างเนี่ยเห็นบอกว่าปกติก็ไปหาปูหาปลามาขายให้กับบุคคลในพื้นที่ใกล้เคียงนะ
รวมถึงคนที่ถูกทำร้ายอะก็เคยเอาปัวปลาไปขายให้เขานะ
ส่วนอาการของนางสรวีนะคะใบหน้าปูดบวมเลยแล้วก็เจ็บตามร่างกาย
ต้องนอนพักรักษาในห้องสังเกตอาการ
ค่ะ เขาเข้ามาเขาทำไงเราบ้างครับ
ก็คือรัวเลยคืองงอะคือไปส่งแบบแล้วก็คุยกับน้องพยาบาลข้างนอกอยู่อะค่ะ ใช่แล้วเขาก็ถึงแล้วก็

กลัวหมดทุกอย่างแล้วค่ะ ใช่ เราเคยมีเรื่องอะไรกับ

นั่นน่ะสินะคะ ก็ฝาก เจ้าหน้าที่ ด้วย นะคะเพราะว่าตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนัก ยาเสพติดไม่เคย ช่วยใคร จริงๆ
แล้วยังต้องมา เจออะไรแบบนี้อีก นะคะ อืม ค่ะ